สนับสนุนโดยเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีน้ำตาลตราจินเจ ดื่มมีประโยชน์ปรุงอาหารก็อร่อย
ท่านเพิ่งบินไปวันที่ยี่สิบสี่คือวันที่ ยี่สิบสี่ อา ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นภารกิจสำเร็จแล้วก็เลยบินกลับมา

ก็ไปตั้งทีมทนายไปช่วย อดีตพระพรหมเมธี
ทางวัดพระธรรมกายเนี่ยติดตามประกบเรื่องเงินทอนวัดตั้งแต่ต้น
ทำไมคะทำไมต้องตามประกบคะอาจารย์
ก็เพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่ครับเขาไม่ต้องการจะสูญเสียฐานอำนาจในมหาเถรสมาคมไม่ใช่อย่างอื่น
แล้วเจ้าคุณเจ้าอดีตเจ้าคุณพรหมเมธีเนี่ยเป็นคนที่สนิทสนมที่สุดของวัดพระธรรมกาย
ยิ่งกว่าเจ้าคุณพรหมสิทธิหรืออดีตเจ้าคุณพรหมดิลกด้วยซ้ำ
การที่พระจะไปขอลีภัยต่างประเทศในวงการเป็นเรื่องแบบเป็นเรื่องตกใจไหม?

แต่การที่ไปติดต่อมอแล้วได้ลีภัยเนี่ยคือต้องมีคนที่นั่นช่วย
แล้วผมก็ไม่เชื่อศักยภาพของวัดธรรมยุทธ์ที่นั่นสักเท่าไหร่
มันก็มีอยู่วัดเดียวก็คือวัดพระธรรมกายนั่นแหละ

ที่เราคุยกันไปเนื้อหาวันนั้นนั่นแหละนะคะ
ที่ต้องตามกันต่อในวันนี้
เพราะถ้าคุณผู้ชมตามข่าวนี้ก็จะเห็นได้ว่า
ทางสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายเอง

หรือแม้กระทั่งการพูดถึงคารวาส
ที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการ
ในการพาพระพรมเมธีอดีตพระพรมเมธี
ออกจากประเทศไปแล้วก็ไปถึงยุโรปเนี่ยนะคะ

ไม่ใช่เป็นผู้บริหารไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
คือตอนนี้มีการชี้แจงออกมากันหมดนะคะ

ท่านค่อนข้างสงวนคำพูดมากเลย

ที่เกี่ยวข้องกับข่าวนี้มากนักนะคะ

เพราะว่าหลังจากกลับมาก็อยากจะทราบความคืบหน้า

ประเด็นเรื่องการขอลีภัยในต่างประเทศ
โดยเฉพาะเจาะจงว่าเป็นที่เยอรมนี
นั่นเรื่องแรกว่าเป็นเรื่องปกติไหมของสงฆ์
หรือว่าเคยมีประวัติใดไหม
ณตอนนี้ภายในแวดวงสงฆ์เองนั้น
มีการวิเคราะห์กันว่าอย่างไร
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นค่ะเราต่อสายโฟนอินนะคะ
จะให้โคศกคณะศิษยานุสิตวัดพระธรรมกาย

ต้องยอมรับวันนั้นโดนพาดพิงเยอะนะคะ
ว่าตกลงแล้ววัดพระธรรมกายเกี่ยวข้องรู้เห็น
หรือว่าอยู่ในระดับไหนของความเกี่ยวเนื่องกับข่าวที่ว่านี้
แต่ว่าวันนี้ค่ะในรายการของเรานะคะ
ดิฉันจะสนทนาธรรมกับประธานศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยค่ะ
ท่านเจ้าคุณเกษมที่เรามักจะเรียกท่านแบบนี้นะคะ
หรือว่าพระธรรมกิติเมธีนามัศกาลค่ะ

ท่านเจ้าคุณคะวันนั้นดิฉันก็ถามคนที่เป็นคารวาส

ว่าเป็นเรื่องใหญ่ไหมที่ฉันถามพระสงฆ์ด้วยค่ะ

การที่อดีตท่านเจ้าคุณไปขอลีภัยที่เยอรมนี
อันนี้เป็นเรื่องไม่เคยเกิดขึ้นเลยในประวัติศาสตร์ของพระสงฆ์ไทยหรือเปล่าคะ มีแต่เขาไม่เรียกว่าลี้ภัย เพราะว่าในสมัยนั้นไม่ใช้คำนี้กัน
ออกจากประเทศหนึ่งไปประเทศหนึ่งเนี่ยมันก็มีอยู่เรื่อยแหละ
แต่ว่าอาจจะไปลับไป เฉยไปเห็นว่าตัวเองมีภัยแล้วก็
อยู่ที่นี่ไม่ได้ก็ไปไปอยู่ประเทศอื่นที่เป็นได้ที่อยู่ได้
แล้วก็กฎเกณฑ์กติกาของนานาชาติตอนนั้นมันก็ไม่ซีเรียสนัก
ใครเข้าไปก็ไปได้อย่างนี้ถ้าไปทางผ่านอาจจะตมพูดตม.
อาจจะตรวจสอบหน่อยแต่ถ้าไปธรรมดาก็ไม่ตามเช็คบิน
ตามร่างตามผลานกันก็ถือว่าธรรมดาธรรมดาและยิ่งถ้าไม่ไปทำอะไรให้เขา
ดีไม่ดีจะไปอยู่ตลอดชีวิตก็มี
ถ้าสมมุติพูดถึงในประวัติศาสตร์ที่ทางท่านเจ้าคุณบอกดิฉันเนี่ยนะคะ
คือตอนนั้นไปไม่ได้มีคดีทางโลกคดีทางอาญาติดตัวใช่ไหมคะ
มีบ้างเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่ามันไม่ใช่ อะไรไม่ใช่ตูมตามเหมือนในปัจจุบัน

ใช่เหตุที่ไม่ข่าวใหญ่นั้นต้องยอมรับว่าสมัยก่อนมันไม่มีโซเชียลมีเดีย
แต่ที่ดังขึ้นมากเพราะโซเชียลมีเดีย
ถ้าเพียงแค่ตำรวจตามจับพระก็พาไปมันก็จบ
อาจจะมีสื่อไป หนังสือพิมพ์รายวัน ไปลงสักวันสองวันแล้วก็หายไป
เคยมีระดับเจ้าอาวาสผู้ช่วยเจ้าอาวาส
หรือโดยเฉพาะเป็นมีตำแหน่งในกรรมการมหาเถระสมาคมไหมคะท่าน
ในระดับนี้ไม่เคยได้ยิน ไม่เคยได้ยินมา
แต่ว่าระดับพระทั่วไปนะครับมันก็มีมาเรื่อย

ข่าวที่พาดหัวว่าหนีออกนอกประเทศ
พาดหัวว่าขอลีภัยที่เยอรมนี
ข่าวว่าคารวาสพาหนีออกที่ด่านนั้น

คือลักษณะข่าวที่ออกมาเกี่ยวกับอดีต

ก็เห็นว่าอันดับแรกก็เห็นว่า
เข้าใจแล้วก็มั่นใจว่าท่านรู้สึกว่าท่านมีภัย

ถ้าไม่มีภัยท่านก็ไม่ลีภัย
ทีนี้จะไปทางไหนนั้น
ที่ว่ากันไปอาจจะถูกหรืออาจจะผิดหมดก็ได้
มันจะมีทางอื่นที่ไปก็ได้
เพราะว่าพระระดับนี้นี่ลูกศิษย์ท่านเยอะ

ลูกศิษย์อาจจะเป็นใหญ่เป็นโตอยู่แต่ก็ตอนนี้ก็เปิดเผยตัวไม่ได้
เพราะถ้าไม่งั้นก็อาจจะไม่รู้ข่าวว่าเออ
เรื่องอย่างนี้มันจะนั่นไปได้อย่างไร

ตำรวจก็คงจะเก็บเป็นความลับสุดยอด
ท่านเจ้าคุณมองว่าคือมีเหตุ
คือมีเหตุปัจจัยถึงเกิดถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้นใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้ถ้าคือฉันขออนุญาตลองมองลองมองสองฝั่ง
คือแน่นอนลูกศิษย์ลูกหาต้องมองว่าท่านมีภัย

ในขณะที่อีกฝากหนึ่งก็อาจจะคิดคนละแบบไปเลย
ที่ว่าไม่ผิดไม่น่าไป

แต่ในการพิสูจน์พอออกมาแล้วเนี่ยมันทำให้เห็นกันนะนะว่า
ความเป็นพระแม้ว่าท่านจะไม่เปล่งวาจาลาศิกขา

ทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่ยอมให้ปฏิบัติเช่นนั้น
คือต้องต้องเป็นนุ่งขาวห่มขาว
เพราะฉะนั้นพอชุดแรกโดนก็

บวชมาสี่ห้าหกสิบปีเนี่ย
บางท่านท่านอาจจะคิดว่าเรารับไม่ได้
มันก็ท่านก็หาทางช่องทางไปที่ท่านไปได้

ว่าท่านจะยื่นด้วยเหตุผลใดที่ขอลีภัยอยู่ที่นั่นเนี่ยนะคะ
แต่ว่าการอ้างการอ้างสถานการณ์ของทางโลก
เช่นไม่เป็นประชาธิปไตยรัฐบาลไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
อาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมใดก็แล้วแต่
คือลักษณะการอ้างทั้งโลกแบบนี้เนี่ยสงฆ์สามารถนำไปใช้อ้างได้เหรอคะ?
อันนี้เพราะกฎหมายทางโลกไปเล่นงาน

ท่านจะผิดจะถูกไม่รู้นะแต่ว่าไปเล่นงานท่าน
เพราะท่านเพราะฉะนั้นท่านก็อ้างในกรณีที่โลกรู้จักโลกเข้าใจ
ส่วนว่าความเป็นจริงจะเป็นหรือไม่จะบ้างอ้างว่า
บ้านเมืองไม่เป็นประชาธิปไตยท่านไม่ได้รับความยุติธรรมอะไรต่าง ค่ะ
ก็ต้องดูเหมือนกันว่านั้นมันเป็นจริงหรือไม่
เราเราต้องเราต้องดูทั้งสองฝั่งนะ

เพราะฉะนั้นท่านเจ้าคุณก็เลยอธิบายว่าเพราะฉะนั้นถ้าจะอ้างว่า
มันเป็นเหตุผลทางโลกก็คือเรื่องของไม่เป็นประชาธิปไตย

ก็คือคู่ขนานกันไปกับข้อกล่าวหาทางกฎหมายโลก
ใช่ เพราะฉะนั้นเวลาไปถ้าถ้าจะไปเข้าบ้านอื่นเมืองอื่น
เมื่อเราไม่มีหลักฐานที่จะเข้าบ้านเข้าเมือง

จะบอกว่าฉันปฏิบัติธรรมไม่ได้แล้ว
ที่โน้นมันเกิดขัดข้องมันถูกลุกราน
มันไม่ใช่ที่น้องเขาไม่รู้เรื่อง
เนื่องจากดิฉันเนี่ยเป็นโยมศรีกาเลยเนี่ยนะคะ
คือจะยิ่งห่างถ้าจะลองแทนความคิด
คือถ้าเป็นพระสงฆ์ซึ่งมีศิลป์มากมายเนี่ยนะคะท่าน

การถูกกล่าวหาและแม้เปลี่ยนเครื่องแต่งกาย
แต่ถ้ายังปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่เนี่ย
ละเครื่องแบบละลาบยศสันเสยไม่ได้เหรอคะ?

มันไม่ได้เกี่ยวกับลาบยศสันเสริญในเรื่องสมณภาวะ
ที่เป็นมันเป็นเรื่องสมณภาวะ
ถ้าหากว่าท่านคือท่านรักท่านท่านอาจจะ
ในใจของท่านเชื่อเหลือเกินว่าท่าน
ทีนี้มาก็นุ่งห่มมาอย่างนี้
ตลอดชีวิตมาเนี่ยพอมาถึงวันหนึ่ง
ถูกบังคับให้ถอดเนี่ยท่านก็ต้องรู้สึก เศร้าใจตัวเองเหมือนกันนะ
แต่อันนี้ท่านที่รับไม่ได้ท่านก็ไปเรื่องของท่าน
ท่านเจ้าคุณค่ะรอบนี้เนี่ยที่พอมีข่าวมาแล้วแล้วคือด้วย
ไม่แน่ใจจะใช้คำว่าบังเอิญไหมแต่ว่าในช่วงเวลาเดียวกันเลยเนี่ย
พระผู้ใหญ่ซึ่งมีตำแหน่งในกรรมการมหาเทรสมาคมเนี่ยนะคะ
วกกับอีกด้านหนึ่งถ้ามองอย่างโลกก็คือ

คือลักษณะแบบนี้เนี่ยมักจะถูกมองว่าเป็นการเมืองทางโลก
คำถามคือว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นท่านเจ้าคุณเอง

กำลังมองว่าตอนนี้คือรอบของการปฏิรูปพระพุทธศาสนา
หรือแม้กระทั่งโครงสร้างมหาเทรสมาคม
หรือเป็นเรื่องการเมืองทางโลกคะ
การเมืองทางโลกก็เข้าใจว่ามีอยู่ไม่น้อย
แต่ปฏิรูปที่จริงเรื่องที่จะทำกฎหมายอะไรนะ
ถ้าติดตามประมาณสักเกือบสิบห้าปีแล้วแหละ
อัตมาก็เคยร่างกฎหมายแบบนี้มา
เพื่อขอให้ปฏิรูปสงฆ์ อาตมาและทีมงานของศูนย์พิทักษ์เนี่ย

แต่มันไม่เหมือนกันทุกตัวบทอักษรนะนะ

แต่บางอย่างเขาเพิ่มเติมขึ้นมา
คือเราก็อยากเห็นในการปฏิรูปในการพัฒนา
เพราะว่าพระบัญญัติคณะสงฆ์นั้นก็ตั้งแต่สองห้า
ที่มาแก้ไขสองห้าสามห้าก็เล็กน้อย
มันไม่ใช่เรื่องในการพัฒนา
เราเห็นอย่างนั้นเราก็เสนอกันไป
เสนอรัฐบาลในสมัยนั้น
ปรากฏว่าได้ข่าวว่าไปติดอยู่ที่กฤษฎีกา

รัฐบาลก็ไปก็จบกัน
ดังนั้นเรื่องเรื่องเราเราก็อยากเห็น

อันนี้ที่มาคิดกันนี่ช้าไปด้วย
ตอนนี้ตอนนี้เนี่ยนะคะ พระสงฆ์เนี่ย เชื่อว่า
แต่ละรูปผิดตามข้อกล่าวหาไหมคะ?
หรือมองเป็นมิติอื่นไปเลยคะเรื่องนี้?

ถ้ามิติทางกฎหมายก็ว่าไป
ถ้ามิติทางพระธรรมวินัย

ตมาเองก็ยืนยันว่ายังไม่ผิด

ยังไม่ได้บอกตามพระธรรมวินัย

ยังไม่ได้สืบสวนทางพระวินัยเลย

ยังเคยเราเคยมีปัญหาที่ดังมาก

ก็คือประมาณสองห้าสามสองหรือสามสามตรงนั้น

เขาเอาพระวินัยมาพูดกัน

แต่นี่ถ้าดิฉันลองพูดตามตามเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ

แต่ว่าท่านมีข้อที่ถูกกล่าวหาว่าผิด

ถ้าเป็นทหารก็ต้องไปสืบสวนกันในทหารก่อน

ทหารก็จะโยนมาให้สารทางข้างนอก

ไม่มีอะไรเลยที่จะไปปกป้องตัวเอง

แต่พอเวลาลงโทษก็ไปเอากฎหมายมาลงโทษเลย
ไม่ได้คำนึงพระธรรมวินัยอัตมาเองก็

จะคุยกับทางลูกศิษย์วัดพระธรรมกายด้วย

ท่านเชื่อตามคำวิเคราะห์

เชื่อไหมคะว่าการไป

คนอื่นก็ได้ ที่จริงแล้วไม่ใช่ถึงตั้งแต่น้อยแหละตั้งแต่นี้แหละ คนที่ว่า

อาจจะมีคนอื่นช่วยไปในทางอะไรต่าง

ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่
อาจจะคบหากราบไหว้กันมานาน

ท่านเจ้าคุณเดี๋ยวขออนุญาตโฆษณาสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับโคศกของคณะลูกศิษย์

วัดพระธรรมกายนะคะว่าที่โดนพาดพิงไปแล้วออกหนังสือมาเนี่ย
แน่ใจใช่ไหมว่าไม่มีใครของวัดเดินทางไปเยอรมนี
เพื่อเตรียมการรับอดีตพระพรมเมธีอยู่ที่นั่นสักครู่ค่ะ

โศกคณะศิษยานุสิตวัดพระธรรมกายนะคะ

สวัสดีครับ คุณจอม ขวัญครับ ค่ะ
ค่ะคุณองค์อาจที่ที่มีการออก
ออกแถลงการของสำนักสื่อสารองค์กรพระธรรมกายเนี่ย
คือของทางฝั่งวัดเลยหรือของลูกศิษย์คะ
อันนี้เป็นแถลงการของวัดพระธรรมกายครับ
โดยสำนักสื่อสารองค์กรครับ

สิทธิ์ จริงแล้วก็สืบเนื่องมาจากกระแสข่าวที่ ค่ะ

เกี่ยวกับกรณี หลวงพ่อพระพรหมเมธีนะครับ
ว่าไปพักที่วัดสาขาในประเทศเยอรมนี
ซึ่งทางวัดก็ขอปฏิเสธข่าวดังกล่าว

และจุดประสงค์ของอดีตพระพรหมเมธีนะครับ
อีกทั้งไม่มีการติดต่อประสานงานแต่อย่างใด
และในขณะนี้ทั้งหน่วยราชการไทย
ที่รับผิดชอบในคดีและสื่อมวลชนต่างๆ
ยังไม่มีโอกาสได้พบตัวท่านแต่อย่างใด
ดังนั้นเรื่องราวที่นำเสนอทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ
ผ่านบุคคลที่พยายามจะเชื่อมโยงเนี่ยนะครับ
แล้วก็ไปถึงสื่อมวลชนเนี่ย
ผมอยากจะตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเพียงข้อคิดเห็น
และการคาดเดาเท่านั้นเอง
ทำให้เกิดความสับสนกันไปหมดตอนนี้นะครับ
ค่ะ คุณองค์อาจดิฉันไม่แน่ใจว่าหนังสือฉบับนี้
ออกมาจากการจากการเห็นในสื่อใดบ้าง
แต่ว่าที่แน่เนี่ยนะคะเมื่อไม่กี่วันมานี้เนี่ย
ในรายการนี้ฉันเนี่ยมีอาจารย์มโนมาออกล่ะ
และอาจารย์มโนก็เล่าเรื่องความใกล้ชิดสนิทสนม
แล้วก็ใช้คำว่าการคาดการณ์นะคะว่า
น่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนี้เนี่ยนะคะ
ซึ่งมีการพูดถึงด้วยว่า
ทราบว่ามีพระซึ่งอยู่ในตำแหน่งบริหารของวัดพระธรรมกายเนี่ย

เพราะว่าไปเตรียมทีมเตรียมคณะไว้ช่วยเหลือ

อันนี้ลูกศิษย์ลูกหาคุยกันในกลุ่ม
หรือคุยสื่อสารกันภายในวัดยังไงบ้างคะ

ผมก็ไม่ทราบนะครับว่า
บุคคลท่านนี้ไปได้ข้อมูลมาจากไหน
แต่ข้อมูลของท่านเนี่ยคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงอย่างยิ่งเลยนะครับ ค่ะ
ผมขออ้างกลับไปที่ข่าวไทยรัฐออนไลน์นะครับ
ที่มีการลงข่าวว่ามีเจ้าคุณรูปหนึ่งเนี่ยนะครับ

แล้วก็อ้างคำสัมภาษณ์จากบุคคลที่ว่าเนี่ยนะครับ
ว่าเดินทางนะครับจากประเทศไทย ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
แค่นี้ก็ไม่ตรงความจริงแล้วครับ

เพราะความจริงเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับ
อันนี้อันนี้ยกตัวอย่างกรณีสำหรับไทยรัฐออนไลน์ก่อนนะครับ
ซึ่งตอนนี้ทีมงานของเจ้าคุณรูปนี้ก็กำลังดูเรื่องรายละเอียดต่างๆอยู่นะครับ

เพียงแต่ว่าเอาล่ะสาระสำคัญคือว่าข้อมูลที่ว่าเนี่ย

เท่าที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยคาดเคลื่อนจากความเป็นจริงอย่างยิ่ง
คุณจอมขวัญครับ ผมขอตั้งคำถามกลับไปหน่อยครับว่า
ถ้าวัดพระธรรมกายช่วยเหลือดังที่บุคคลที่พยายามจะเชื่อมโยงนะครับ

ถามหน่อยครับวัดพระธรรมกายได้อะไรจากการกระทำนี้ครับ
ดิฉันลองใช้ชุดข้อมูลของคนที่เชื่อว่าเกี่ยวนะคะ
คืออาจจะไม่ได้ได้ประโยชน์แต่เป็นการ
แทนบุญคุณกันได้ไหมคะความใกล้ชิดสนิทสนม

ครับปัจจุบันนี้นะครับกิจกรรมที่จัดขึ้นที่วัดพระธรรมกาย
โดยเฉพาะคณะศิษยานุศิษย์ที่ผมเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย
จะทำอะไรทีนึงเนี่ยต้องกราบเรียนหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดทราบ
ต้องไปรายงานหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องทราบ
ปัจจุบันนี้การที่จะปฏิบัติให้อยู่ในกรอบ

ให้เกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปตามผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านได้วางแนวทางไว้เนี่ย
ก็รัดตัวอยู่แล้วนะครับผมไม่เห็นประโยชน์ใดเลยที่จะเข้าไปเกี่ยวข้อง
แล้วก็นำมาซึ่งประเด็นต่างๆความเดือดร้อนต่างๆที่เกิดขึ้น
ผมก็ไม่รู้ว่าบุคคลที่พยายามจะเชื่อมโยงเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม
มาจากไหนก็ตามก็ไม่รู้แต่ทำไมลงเอยมาจบที่วัดพระธรรมกายทุกทีครับ
แล้ว ก็พยายามที่จะบอกว่ามีแหล่งข่าวน่าเชื่อถืออย่างนั้นอย่างนี้ตัวท่านเองเนี่ยทีนี้
ก็ไม่ได้มาวัดพระธรรมกายสามสิบกว่าปี บอกมีบุคคลที่อยู่ในวัด อ่า
ท่านก็ใช้หลักการที่จะกล่าวได้เลยนะครับว่าฟังตามๆกันมาเนี่ย
หรือบางทีแล้วก็ไม่ได้มีการพิสูจน์ข้อแท้จริงเลย บุคคลที่เป็นแหล่งข่าวก็ไม่รู้ว่าคุณ
ข้อมูลนั้นครบถ้วนแท้จริงหรือไม่ ก็กลับออกมาเป็นข้อมูลต่างเข้าใจ
ผมขออนุญาตพูดประเด็นนี้เพราะว่ามันเป็นจุดแรกเริ่มของความเชื่อถือทางด้านข้อมูล
ที่นำมาซึ่งความสับสนแล้วก็ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ต่างตามมานะครับ
งั้นลองแทรกถามด้วยข้อมูลนะคะว่าคือถ้าอาจารย์มโนเนี่ยอ้างถึงท่านเจ้าคุณ
ซึ่งเป็นเจ้าคุณในวัดพระธรรมกายเนี่ยว่าเดินทางไปแล้วเพิ่งเดินทางกลับ
คำถามคือว่าทางวัดมีการสื่อสารกับลูกศิษย์ไหมคะว่าในวันที่ถูกกล่าวหาว่า
ท่านเดินทางไปนะจริงท่านอยู่ที่ไหนมีเอกสารหลักฐานอะไรที่จะบอกได้ว่า
อาจารย์มโนได้ข้อมูลมาผิดไหมคะ?
ข้อมูลคาดเคลื่อนแน่นอนครับผิดแน่นอนตั้งแต่วันเริ่มเดินทางแล้ว
จริงแล้วท่านเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจจริงครับ
โดยเดินทางไปวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม และกลับมาถึงไทยในวันที่ ห้า มิถุนายน
ประเด็นที่ สองท่านไปทำไมขอปฏิเสธครับไม่เกี่ยวข้องใดๆกับกรณีของ เอ่อพระพรหมเมธีทั้งสิ้น ไปที่
ท่านมีกำหนดไปร่วมงานบุญวันอาทิตย์ต้นเดือน และพิธีหล่อพระในโอกาสฉลองครบรอบ สิบ ปีวัดพระธรรมกายบาวาเรีย ประเทศ เยอรมนี ก็คือ
ด้วยเหตุผลที่ว่าท่านปฏิบัติศาสนกิจเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นั่น
และท่านก็อยู่ร่วมพิธีกรรมในวันเกิดเหตุที่มีข่าวดังออกมาเนี่ยนะครับ
อยู่วัดตลอดเวลา แล้วมีการวางแผนเดินทางโดยซื้อตั๋วล่วงหน้ามากว่าหนึ่งเดือนแล้ว
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครรู้หรอกนะครับว่าจะเกิดขึ้นไม่มีใครทราบเหตุล่วงหน้าทั้งสิ้น
ดังนั้นนี่คือการเตรียมการไปร่วมงานบุญของท่านตามปกติ
และท่านก็เดินทางไปเป็นระยะระยะอยู่แล้วเพราะว่าท่านปฏิบัติศาสนกิจอยู่ในประเทศไทย
แต่เมื่อมีภารกิจที่เยอรมนีในฐานะท่านเป็นเจ้าวาดท่านก็ไปร่วมกิจกรรมงานบุญ
ดังนั้นผู้ให้ข่าวพาดพิงนะครับ เคยพูดประเด็นต่างๆเนี่ยก็คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงมามากแล้ว
แล้วก็บอกว่านี่แหละคือที่ที่น่าจะเป็นจุดหมายปลายทาง นี่ก็ข้อมูลคลาดเคลื่อนนะครับ
หลวงพ่อพรมเมธีนี่ไม่ได้ไปเปิดวัดพระธรรมกายไรแลนด์นะครับ
ที่ท่านอ้างถึงคลิปที่สื่อสารออกทางสื่อของวัดพระธรรมกายหรือคณะสิทธิ์เนี่ย
อันนั้นเป็นภาพกิจกรรมอีกวัดหนึ่งคนละวัดกันเลย
อนุญาตแทรกแล้วขอสั้นนะคะเดี๋ยวจะไม่มีเวลา

ว่าถ้าอดีตเจ้าคุณเนี่ยได้ลีภัยที่นั่นเนี่ย
เป็นไปได้ไหมคะที่จะไปอยู่วัดพระธรรมกาย
ที่ใดที่หนึ่งเมืองใดเมืองหนึ่งในเจ็ด ทุกกรณีครับ
นะครับในนามของที่ได้ติดตามข่าวจากวัดด้วย

รวมถึงคณะศิษยานุศิษย์ที่มีการกล่าวอ้างว่าให้การช่วยเหลือ
ไม่มีการช่วยเหลือใด ๆนะครับ
แล้วก็ไม่ได้ไปอยู่ที่วัดพระธรรมกาย
แล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้

แล้ววัดพระธรรมกายมีสาขาอยู่ทั่วโลกประมาณ ร้อย แห่ง เข้าใจค่ะ
ถ้าอย่างนี้เนี่ยแปลว่าท่านบินไปที่ไหนเนี่ย

ได้คำตอบ นี่คือสิ่งที่อยากให้ได้ได้
ได้กันกรองข้อมูลต่างนะครับ
ตอนนี้ผมว่าเริ่มต้นที่ไหนทำไมล่ะครับ

ขอให้ ผู้ที่กำลังพยายามเชื่อมโยงและทำให้เกิดความเสียหาย ค่ะคุณ

ขออภัยจริงเวลาน้อยด้วยค่ะวันนี้

คุณผู้ชมพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาก็ถามเลยค่ะ

แต่ถ้าสองฝั่งนะคะทั้งคนบอกว่าเป็นไปได้

ถ้าอดีตเจ้าคุณสามารถลีภัยอยู่ที่เยอรมนีได้สักครู่ค่ะ

ลักษณะการตีความว่าผิดหรือไม่ผิด
ต้องไปดูที่พฤติกรรมจริง
และก็มักจะบอกว่าส่วนใหญ่พระไม่ค่อยรู้กฎหมายหรอก
ไม่รู้เอกสารไม่รู้อะไรยังไงหรอกให้เซ็นก็เซ็น
คือมันเป็นไปได้เหรอคะท่านเจ้าคุณ
ที่พระซึ่งมีตำแหน่งบริหารด้วยซ้ำไป

บริหารองค์กรสูงสุดอย่างมหาเทรสมาคม
ไม่รู้เรื่องเอกสารไม่รู้ขั้นตอนเลยแล้วก็เซ็นไปนะคะ
มันก็เป็นเป็นลักษณะว่าเมื่อเขามาเจรจาเขาให้
แล้วก็จะขอกลับไปทำนั้นทำนี้
ที่ได้รายงานว่าเป็นประโยชน์กับพระศาสนา
ลักษณะว่าท่านใจกว้างมากกว่าที่จะใจแคบ
คือว่าเออให้เราเท่านี้เราก็เออทำได้ช่วยกัน
มันออกมาอย่างนั้นแต่ในทางกฎหมาย
ในรายละเอียดท่านอาจจะไม่ทราบ
แต่ว่าถ้าสมมุติไม่ทราบจริงเนี่ยนะคะ

ก็ พระนั้นจะต้องท่านเขียนไว้อย่างนี้เลยนะ
อทินนังเถยสังกหาตังอาทิยยะ
ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยจิตคิดจะลัก
เพราะฉะนั้นท่านไม่ได้เอาไปถือเอาสิ่งที่เขาไม่ได้ให้
นี่ก็เซ็นให้มาแล้วจิตของท่านก็ไม่คิดจะรัก
และจะไปปรับปราชิกตามนี้ได้อย่างไร

ทีนี้ถ้าส่วนทางโลกทางคดีอาญาน่าจะปฏิเสธยาก
ก็ในลักษณะแล้วก็มันก่อนอะไรอธิบดีใช่ไหมสตง.
ท่านก็ออกมาปฏิเสธเหมือนกันว่ามันไม่ใช่มันไม่เข้าข่าย
ก็ไม่แน่ว่าออกช่องไหนแล้วก็ออกหลายครั้งอยู่
ท่านเจ้าคุณถ้าที่ฉันขอเนื่องจากเวลาน้อย
ขอต่อจากประเด็นเมื่อสักครู่นี้
สมมุติว่าอดีตเจ้าคุณเมธีได้ลีภัยอยู่ที่เยอรมนีจริง
ทำพรมเมธีค่ะอดีตท่านเจ้าคุณ

ถ้าอยู่ก็ได้แต่ว่ามันไม่จำเป็น

เยอรมันก็มีหลายวัดวัดธรรมยุทธ์
คือสมมุติว่าถ้าเราไม่เชื่อกรณีความใกล้ชิด
ที่มีคนบอกว่าท่านใกล้ชิดกับทางธรรมกาย
แต่ว่าถ้าเป็นวัดธรรมยุทธ์เองเนี่ยในนั้นก็มี

ซึ่งแปลว่าถ้าท่านขอลีภัยได้ท่านไปอยู่วัดไหนก็ได้เหรอคะ?
ก็ในที่โน้นเขาก็ใช้กฎหมายที่โน้นก็ไม่ใช่ใช้กฎหมายเรานะ
แล้ววัดวัดจะต้อนรับท่านเหรอคะ?
ถ้ามีคดีจากเมืองไทยไปอะค่ะ
ก็เมื่อท่านเห็นตามพระธรรมวินัยว่าไม่ผิด
นั่นก็อาจจะรับได้
ถ้าท่านไม่คิดอะไรมากนะ
ถ้าท่านคิดว่าเออกลัวเหมือนกันเดี๋ยวเรากลับประเทศไทยไม่ได้อะไรต่าง
ก็อาจจะนึกยาวไปก็ไม่รับก็ได้

คือเนื่องจากเริ่มมีข่าวเงินทอนวัดล็อตสี่มา
และไม่แน่ว่าจะมีพระชั้นผู้ใหญ่ในระดับใดเนี่ยนะคะ
ท่านว่าตอนนี้ที่วิเคราะห์กันเป็นไปได้ไหมคะ
ที่พระชั้นผู้ใหญ่อาจจะกว่านี้
เท่าเทียมกันที่อาจจะตกอยู่ในฐานะเดียวกัน
เท่าที่ติดตามก็มันเป็นไปได้เหมือนกัน

ก็เชื่อแต่ไม่ทั้งหมดหรอก

ท่านเจ้าคุณค่ะขออภัยที่วันศุกร์เวลาน้อยจริงค่ะ
เดี๋ยวนิมนต์ท่านใหม่เมื่อเวลาเหมาะสมนะคะ
ทีหลังเอาวันศุกร์ที่เหมาะสม

อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ